ก็ทำให้ พ่อของผู้เสียชีวิตนี่โอ้โหรู้สึกเสียใจแล้วก็คับแค้นใจมาก
ก็คือกรณีที่ผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาตามง้อภรรยาของเขา
แล้วก็ง้อไม่สำเร็จเลยใช้มีดเนี่ยแทงเลยทำร้ายร่างกายภรรยา
จนกระทั่งเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะก็ทำให้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเองไม่พอใจ
ไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะ
คุณพ่อของผู้เสียชีวิตก็คือนายปรีชารวมอยู่อายุห้าสิบสี่ปี
เป็นพ่อของนางสาวราพรรวมอยู่หรือใหม่อายุยี่สิบเก้าปีค่ะ

ถูกนายทรงสิทธิโอสดหรือเสืออายุสามสิบสองปี

โดยการใช้มีดแทงเข้าที่บริเวณราวนมซ้ายจนเสียชีวิตนะคะ
นายปรีชาพ่อผู้เสียชีวิตเปิดใจว่า
หลังจากทราบข่าวว่าลูกสาวถูกแทงเสียชีวิต
โอ้โหหัวอกผู้เป็นพ่อเนี่ยแทบสลาย
ตอนนั้นพ่อบอกว่าช็อกและโกรธแค้นมากนะคะ
โดยเฉพาะตอนเห็นร่างของลูกสาวถูกห่อด้วยผ้าขาวเนี่ย
แล้วก็ระบุว่าตายเพราะถูกบาดแผลแทงทะลุตับและหัวใจนะคะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่
นายทรงสิทธิ์ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเป็นสามี
กับแม่ของผู้ตายเนี่ยนะคะ
เอาตัวของผู้เสียชีวิตมารักษา
คือนำศพมาไว้ที่รถกระบะนี่แหละ

อันนี้คือเป็นคลินิกที่เขาเอารถกระบะมาจอดอยู่

วิ่งไปบอกเจ้าหน้าที่บอกว่ามาช่วยด้วย
เพราะว่าท้ายรถมีคนถูกรถชน
แต่ว่าพอไปดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้สภาพแบบถูกรถชนไง
คือมันโดนแทงมาก็เลยบอกว่างั้นเอาไปโรงพยาบาลดีกว่าไหมอา
แต่ทีนี้ค่ะแม่สามีที่พามาส่ง

แล้วมีมอเตอร์ไซค์ของในเสือขับตามมา อีกนะ อ่า

มีคนเสียชีวิตอยู่ท้ายกระบะแล้วสามคนหายไปเลย
นี่ค่ะพ่อก็เลยรู้สึกว่าไม่พอใจอย่างมาก

ประกาศตามล่าตัวคนฆ่าลูกสาวเลยนะคะ
บอกว่าจะต้องเอาเลือดและวิญญาณมาล้างเท้าเส้น
สังเวยดวงวิญญาณของลูกสาวให้ได้
พ่อบอกว่าตอนที่โพสต์ไปแบบนั้นยอมรับว่าคับแค้นใจมาก
อยากจะฆ่านายเสือแม้ว่าตัวเองจะต้องติดคุกก็ตาม
แต่พอโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปเยอะ
ก็มีคนรู้จักคนไม่รู้จักหลายคนมาให้กำลังใจค่ะ
คุณพ่อก็เลยคิดได้ว่าเรื่องนี้คงต้องปล่อยให้เป็น
ตามกระบวนการทางกฎหมายดีกว่าจะไปตามจองล้างจองผลาญ

ว่าหากคิดว่าตัวเองเป็นลูกผู้ชายเนี่ย
ขอให้เข้ามามอบตัวและหากสำนึกผิดจริง
อยากให้เข้ามากราบขอขมาศพลูกสาว
ฟังเสียงความรู้สึกของคุณพ่อคุณใหม่กันค่ะ
ที่ผมโพสต์ไปมันเป็นการออกจาก

ออกจากใจผู้พ่อที่ว่าสูญเสียลูก

เขาเรียกเหตุในการเหี้ยมโหด

ผมตั้งใจจะฆ่ามันผมตั้งใจ

แต่ผมก็จะทำตามพี่น้องที่หวังดีกับผม

ส่วนผมไม่ไปตามแก้แค้นคุณไม่ไป

กลับมาเจอกันตัวต่อตัวเดี๋ยวผมจะฆ่าฆ่ามันเอง
คือยอมฆ่ายอมติดคุกเลย
แต่ตอนนี้หลังจากที่ทางญาติก็พยายามที่จะปลอบใจ
คุยกับคุณพ่อคุณพ่อบอกงั้นให้มันมา

นะครับเพราะว่ารับไม่ได้จริงกับการที่ลูกสาวเนี่ย

แล้วลูกสาวเองก็เคยเล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าคบกับชายคนนี้มาสักพักแล้ว
แล้วที่ผ่านมาก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมาโดยตลอด
ถูกทำร้ายร่างกายมาถูกก้อนผมอย่างนี้นะฮะ
คือมันมีข่าวว่าเอาครีมมาถอนฟัน
แล้วก็เอาหลอดไฟยัดที่ทวาร
ทีนี้แม่ของนายเสือบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง

คืออวัยวะภายในมันก็จะต้องบาดเจ็บแหละ

คือใหม่ชอบหนีออกไปเที่ยวนอกบ้าน

ตัวผู้เสียชีวิตเองก็อยู่ไม่ไหวค่ะ

ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ตามมาแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้
พ่อของใหม่เนี่ยนะคะยังพูดถึง

โดยเฉพาะกรณีที่แม่ของในเสือผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ที่ไม่แสดงความรับผิดชอบหรือสำนึกกับความผิดของลูกชายเลย
คุณพ่อของผู้เสียชีวิตก็เลยรู้สึกว่าทำไมแม่ของนายเสือเป็นแบบนี้
อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตหรือเปล่านะคะ
โดยเฉพาะเหตุการณ์หลังจากที่ลูกสาวถูกนายเสือแทง
ตั้งคำถามว่าทำไมไม่พาไปส่งโรงพยาบาล
ทั้งที่ขณะนั้นลูกสาวเองก็ยังไม่สิ้นใจ
แต่เหมือนกับประวิงเวลานานถึงสองชั่วโมงอะค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องเสียชีวิต
อันนี้เป็นประเด็นที่พ่อผู้เสียชีวิตคาใจอยู่
ส่วนตำรวจนะคะบอกว่ายังคงเร่งติดตามตัวนายทรงสิทธิ์ผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ก็คาดว่าจะได้ตัวมาดำเนินคดีเร็วนี้ล่ะค่ะ
ส่วนนางลำเภยโอสดแม่ของนายทรงสิทธิ์นะคะ

แต่ถ้าหากรวบรวมพยานหลักฐานแล้วพบว่า
มีข้อมูลเชื่อมโยงไปถึงใครหรือมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไร
แน่นอนค่ะตำรวจก็จะออกดำเนินการตามจับตามกฎหมายต่อไป